ไปที่จังหวัดราชบุรีคุณผู้ชม
ไปดูเหตุการณ์ที่น้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบแปดปี
เขาโพสต์ระบายเอาไว้ในเฟซบุ๊ก
คือพ่อเขามีอาการป่วยแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก

แต่เหมือนกับว่าโทรไปครั้งที่๑ครั้งที่๒ครั้งที่๓
เสร็จปุ๊บเนี่ยโดนคนที่รับสายซึ่งคาดว่าเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
ล้อเลียน เลียนเสียงเธอแล้วก็ทำลักษณะเหมือนการตัดสาย ค่ะ
คือตู้อะไรแบบนี้
แล้วก็ล้อเลียนเสียงไม่ได้ยินครับ
คือน้องเขาโทรไปเขาร้องไห้เพราะพ่อเขาป่วยอยู่
แล้วปลายสายล้อเลียนเสียงเธอสะอึกสะอื้นกลับมา

สุดท้ายก็มาช้าแล้วพ่อเธอก็เสียชีวิต
คำถามคือแล้วเหตุการณ์นี้ใครจะรับผิดชอบ
คนที่ออกมาโพสต์คือนางสาวพันวินหรือว่าน้องมีนอายุสิบแปดปี
ได้โพสต์เรื่องราวลงในเฟซบุ๊ก
มีคนเข้าไปดูไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากแล้วก็รวมทั้งให้กำลังใจด้วย
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามเธอไปเจอเธอที่วัดวัดดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ซึ่งเป็นจุดที่ตั้งงานศพคุณพ่อของน้องชื่อว่านายพิสิทธิ์องค์พิสุทธิ์อายุห้าสิบสามปี
น้องก็บอกว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบเก้ากรกฎาคม
คือพ่อเนี่ยป่วยแล้วพ่อบอกว่าพ่อหายใจไม่ออก
พ่อบอกว่าพ่อไม่ไหวแล้วลูกไม่ไหวแล้ว
น้องก็เลยโทรไปสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าเพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ไปสี่นาทีรถก็ยังไม่มาพ่อก็พูดอีกพ่อไม่ไหวแล้วพ่อไม่ไหวแล้ว
รถพยาบาลเขาบอกว่าเขาเข้าซอยไม่ถูก
น้องก็เลยโทรกลับไปเป็นครั้งที่สองแต่ก็ไม่มีคนรับสาย

ก็โทรกลับไปครั้งที่สามครั้งนี้มีคนรับเป็นเสียงผู้ชาย
เธอก็ถามว่าพี่คะทำไมนานจังครับคนป่วยไม่ไหวแล้ว

แต่ปลายสายตอบกลับมาลักษณะเรียนแบบเสียงเธอที่เธอกำลังสะอึกสะอื้นอยู่
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับอะไรแบบนี้
แล้วก็พูดลักษณะเรียนเสียงแล้วก็พูดเหมือนต้องการตัดสายแล้ว

แล้วก็ตัดสายแล้วก็วางไปเลยครับ
ไม่สบายใจในเรื่องการสื่อสารที่คุยกับหนู
เพราะว่า มันการวุฒิภาวะน่าจะมีความคิดที่ว่า น่าจะใช้คำพูดที่ดีกว่านี้ได้
แบบว่าน้องใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
กำลังจะไปอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แบบว่าเอาเรื่องชีวิตของ

สนุกอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยแบบไม่โอเค
เลยจนสุดคือหนูมีความ

พ่อหนูรอดหนูก็จะปล่อยไป
แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อหนูเสียชีวิตแล้วก็เลยคิดว่าไม่ไม่ปล่อยไปไม่ได้เลยอะค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เคสอื่นเกิดอย่างนี้อีกเพราะว่าเรื่องชีวิตคนมันไม่ใช่เรื่องความสนุกอะค่ะ
น้องพูดถูกแต่ถึงแม้คุณพ่อจะอยู่หรือจะไม่อยู่

ใช่ขอบคุณน้องมากที่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผยนะคะ
ไม่ควรจะไปล้อเล่นกับชีวิตคนความรู้สึกคนด้วยประการทั้งปวงครับ
ทีนี้ทางด้านของนายแพทย์พิเชียนวุฒิสถิรพินโยเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรี
บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ทราบเรื่องแล้ว
กำลังดำเนินการหาตัวเจ้าหน้าที่ผู้ชายคนนั้นอยู่
แล้วก็จะมีการตั้งกรรมการสอบถึงพฤติกรรมที่เกิดขึ้น
ถ้าเกิดว่าพบว่าผิดจริงไปล้อเลียนจริงอะไรแบบนี้ก็ต้องลงโทษนะฮะต่อไป

ถึงแม้เขาจะมีอาการป่วยแล้วก็เสียชีวิตเองก็ตามทีนะครับ ใช่ค่ะ